เราจะไปติดตามการรายงานสดจากในพื้นที่ถ้ำหลวงกันนะครับ
เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวของการซักซ้อม
ย้ำนะฮะการซักซ้อมแผนการส่งตัว สิบสาม ชีวิตอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
ติดตามรายงานสดจากคุณอรพันธ์ขันทองคำนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานสดจากบริเวณถ้ำหลวงครับ

ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการเริ่มปฏิบัติการซ้อมแผน
ในการช่วยเหลือสิบสามชีวิตให้ออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
ซึ่งในการซ้อมแผนในวันนี้ค่ะจะเป็นการซ้อมแบบเต็มรูปแบบ
จำลองสถานการณ์นะคะในกรณีที่พบเด็กอยู่ในถ้ำ
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่เป็นบรรยากาศสดนะคะ
โดยบริเวณด้านหลังมีสื่อมวลชนร่วมสังเกตการณ์
แล้วก็ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด
ขณะที่บริเวณด้านทางเข้าถ้ำนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ทหาร
รวมไปถึงแพทย์พยาบาลมีการเตรียมความพร้อมอยู่ด้านบนแล้วนะคะ
สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้นะคะจะเป็นการ จำลองสถานการณ์
โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
จะแบ่งทีมเจ้าหน้าที่เป็นห้าทีมหนึ่งทีมมีห้าคนค่ะ
โดยแบ่งเป็นแพทย์หนึ่งคนพยาบาลสองคนและคนเข็นเปรย์อีกสองคน
รวมเป็นห้าคนนะคะโดยห้าคนนี้จะเข้าประกบเด็กเด็กทั้งสิบสามคน
ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือออกมาจากถ้ำจากนั้นค่ะ
ก็จะมีการนำเด็กนะคะ ลำเลียงออกมาแล้วก็นำมาขึ้นรถพยาบาล
ที่จะมาจอดรออยู่บริเวณทางด้านหน้าก่อนที่จะนำเด็กนั้นไปคัดแยกอาการ
โดยมีการแบ่งประเภทอาการของคนไข้หรือว่าเด็กทั้งสิบสามคนนะคะ
เป็นสีเขียวเหลืองแล้วก็แดงซึ่งหากว่าประเมินอาการแล้ว
เด็กมีอาการบาดเจ็บหรือว่ามีอาการเจ็บป่วยหรือว่าเป็นไข้
หรือว่าได้รับบาดเจ็บก็จะมีการนำส่งโรงพยาบาลตามแผนต่อไปค่ะ
ซึ่งวันนี้ขั้นตอนการปฏิบัติการทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีการชี้แจงกับสื่อมวลชนช่วงกลางดึกนะคะ
บอกว่าในวันในวันนี้เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาจะมีการซักซ้อมแผนในการช่วยเหลือเด็กออกมา
แต่ว่าขณะนี้นะคะเวลาตอนนี้ก็เก้านาฬิกาเกือบสิบนาฬิกาแล้ว
แผนปฏิบัติการก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณด้านหลังนะคะหากมองไปยังด้านในจะมีรถเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลจอดเตรียมพร้อมอยู่
เพื่อที่จะสแตนบายในการนำเด็กขึ้นรถแล้วก็ออกไปจากจุดนี้ทันทีเพื่อนำเด็กไปคัดแยกอาการ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะในการช่วยเหลือนำเด็กออกมานั่นก็คือเรื่องของสภาพสายตา
เนื่องจากว่าเด็กนั้นติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลานานนานโดยวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเตรียมแว่นสายตา
เป็นแว่นกรองแสงแบบพิเศษนะคะให้เด็กได้สวมใส่ ก่อนที่จะออกมาจากถ้ำ
เพื่อไม่ให้สายตานั้นกระทบกับแสงแดดจ้าจากดวงอาทิตย์ค่ะ
ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังคงมีการเตรียมความพร้อมต่อเนื่องนะคะ
ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็มีการปฏิบัติการช่วยเหลืออยู่ด้านใน
โดยการเข้าไปประกบเด็กด้านในนั้นก็จะมีทีมแพทย์เฉพาะที่จะเข้าไปดูอาการเด็ก
รวมไปถึงอาจจะมีการให้สวมชุดป้องกันเชื้อโรคนะคะก่อนจะออกมาจากถ้ำ
แล้วก็นำตัวเด็กส่งต่อมา ก่อนที่จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลซึ่งขณะนี้
สถานการณ์ตอนนี้นะคะยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
หากมีความคืบหน้าอย่างไรเราจะรายงานให้ทราบกลับไป
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายค่ะ